เรื่องของสุนัขกับเด็กนะครับมีอีกแล้วนะครับ
ก็เด็กเล็กกับสุนัขนี่เขาบอกว่าต้องระวังกันให้ดีนะฮะ
คราวนี้มีหนูน้อยนะครับเป็นเด็กหญิงวัยสามขวบอยู่ที่บุรีรำนะครับ
ก็เล่นอยู่กับหมาเพียงลำพังความจริงไปกับปู่กับย่านะครับ
คลาดสายตานิดเดียวโอ้โหถูกมันขย่ำจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทุ่งนานะครับในพื้นที่ตำบลโคกขมิ้น
อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำนะครับ
ย่าของเด็กเนี่ยอายุสี่สิบเก้าชื่อนางบุญชื่น
บอกว่าหลานสาวชื่อน้องแตงกวาอายุสามขวบนะครับ
แม่ไปทำงานต่างจังหวัดฝากให้ปู่กับย่าเลี้ยง
แต่ว่าหลานถูกสุนัขกัดจนเสียชีวิตเป็นสุนัขไทยพันทางนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ ตอนนั้นปู่กับย่านะครับ
พาน้องแตงกวาไปที่ทุ่งนาเพื่อจะไปหาน้ำกับย่าเอามาเลี้ยงควาย
พอไปถึงก็ให้หลานเนี่ยรออยู่ตรงนี้นะ
ส่วนย่าก็ไปตักน้ำปู่ก็เข็นรถไปเอาย่าเดี๋ยวจะเอามาให้ควายกิน
พอตักน้ำกลับมาถึงย่าบอกว่าไม่เห็นหลานสาวแล้วนะครับ
หลานสาวอายุสามขวบนะครับชื่อน้องแตงกวา
ย่าคิดว่าหลานสาวไปกับปู่ จากนั้นปู่ก็เดินกลับมาที่จุด ที่อยู่ตั้งแต่แรกนะครับ
ที่เป็นจุดเลี้ยงควาย ปู่ไปเอาย่า ส่วนย่าเนี่ยไปเอาน้ำนะครับ
พอกลับมาถึงปู่ก็ถามย่าว่าเอาหลานไปไหนล่ะ
ทีนี้ก็อ้าวต่างคนต่างไม่เห็นหลานนะครับ
มองไปเดินตามหาไปไปเห็นสุนัขกำลังกัดหลานสาวอยู่นะครับ
ปู่วิ่งเข้าไปไล่สุนัขพบว่าตอนนั้นหลานสาวมีบาดแผล
ถูกสุนัขกัดหลายแห่งนะครับโดยเฉพาะท้ายทอยกับลำคอ
เป็นแผลลึกชะกันเลือดไหลท่วมตัว
ปู่รีบอุ้มหลานกลับบ้านเอาขึ้นรถพาไปส่งโรงพยาบาล
ไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตแต่ช่วยไม่ทันนะครับเด็กเสียชีวิตนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยปู่ของน้องแตงกวาบอกว่า
ตอนที่หลานหายไปเดินตามหากันย้อนไปดูที่บ้านก่อนไม่เจอ
ขี่จักรยานยนต์ตามหาด้วยระหว่างทางเนี่ยปู่เห็นหมาตัวหนึ่ง
กำลังคาบกำลังกัดสิ่งของเหมือนกับตุ๊กตา
คาบแล้วสะบัดสะบัดนะฮะปู่บอก
ทีแรกก็ยังคิดว่าตุ๊กตาแต่ดูไปดูมา
เอ๊ะทำไมมันมีลักษณะเหมือนกับผมเหมือนกับเลือด
เข้าไปดูใกล้ใกล้นั่นคือหลานตัวเองนะครับ
สุนัขคาบแล้วก็สะบัดไปสะบัดมานะครับ
ก็เลยวิ่งไปไล่หมานะฮะนี่ฮะหมาตัวนี้ครับ
ส่วนแม่ของเด็กนะครับบอกว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นกับลูกสาวเมื่อสี่วันก่อนเพิ่งมา
รับลูกสาวไปเยี่ยมยายที่นอนป่วยติดเตียงที่สุรินทร์
แล้วก็พากลับมาส่งให้ปู่กับย่าเลี้ยงเนี่ยแหละฮะ
แต่ครั้งนี้มาอีกครั้งหนึ่งลูกถูกหมากัดตายแล้ว
ทำอะไรไม่ถูกเลยจนทิ้งโทรศัพท์ลงให้น้าเป็นคนคุย คิดไหมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ค่ะเพราะว่าน้องก็เพิ่งมาหาหนูย่าก็เพิ่งจะมารับกลับไปได้สามสี่วันเอง
ไปหาอะไรที่เซ
ใช่ค่ะคือมารับน้องไปเพราะว่ายายยายที่นั่นก็ไม่สบาย
ก็เป็นคนไข้นอนติดเตียงมันหมดความศรัทธาแล้วพี่มันไม่
มันไม่น่ามีขึ้นหรอกไอ้พรบคุ้มครองหมาน่ะ
หมากัดคนอื่นมาอย่างนี้ มันก็ไม่มีใครรับผิดชอบ
ก็อยากให้เขามาดูมาแลเรามั่งไม่ใช่ว่า พอเกิดเรื่องแล้วเขาก็หายไปอย่างเงี้ย
มันคนเป็นแม่มันก็ทำใจไม่ได้นะพี่มันก็เกือบช็อกเหมือนกัน
ก็ไปอยู่กับหนูได้สี่คืนเขาก็ร้องหาย่าอยากกลับมาหาย่า
ย่าก็ไปรับกลับมา ก็ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอลูกเลย
มันก็มีคำถามตามมาว่าแล้วหมาตัวนั้นเป็นหมาของใครนะครับ
ซึ่งปู่กับย่าบอกว่าไม่ใช่หมาที่บ้านนะฮะเป็นหมาของเพื่อนบ้าน
แต่พอไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าไม่ใช่หมาของเขา
มันเป็นหมาจรจัด เขาแค่เคยให้ข้าวมันเท่านั้นเองนะ
แต่ไม่ได้เลี้ยงเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็เลย
ยังไม่มีใครที่จะเป็นผู้รับผิดชอบไอ้หมาตัวนี้
ที่สำคัญก็คือหลังเกิดเหตุชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ก็พยายามไล่ติดตามหาหมาตัวนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
หากันทั้งคืนทั้งวันยังไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่ามันมีพิษสุนัขบ้าอะไรหรือเปล่า
หรือว่าจะไปไล่กัดใครทำร้ายใครอีกหรือเปล่านะครับ
นี่ฮะตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปไล่ติดตามตรวจสอบกันดูแหละ
ว่าตกลงแล้วนี่คือสุนัขของใคร เพราะว่าเด็กเนี่ยถูกสุนัขกัดตายนะฮะ